อย่างที่บอกเรื่องราวของโจรเนี่ยออกอารวาสกันไม่เว้นแต่ละวัน
แล้วเรานำเสนอกันไปเนี่ยหลากหลายเรื่องราวมากที่โจรอารวาสนะ
ว่าจะเป็นเข้าไปที่วัดรวมไปถึงล่าสุดที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ชาวบ้านอ่าวนางเนี่ยโอ้โหภาวะกันหมดเลย
เพราะว่าช่วงนี้มีโจรลักถังแก๊สออกอารวาส
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่งนะคะ
จับภาพได้ขณะที่มีผู้ก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสะพายเป้ด้านหน้าด้วย
ถุงมือด้วยนะแล้วเข้ามาก่อเหตุโดยเดินตรงเข้าไปเลยค่ะแล้วไปปลดเอาถังแก๊ส
ขนาดสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยตั้งอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะและปลดเอาไปแล้วก็อุ้มถังแก๊สหลบหนีไปอย่างลอยนวล
คือทำเหมือนเชี่ยวชาญเลยคุณคลิปนี้นะคะถูกโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่ามนช่างคอมในตำนาน
แล้วระบุข้อความประชดประชันนะบอกว่าประมาณว่า
ฝากแชร์เตือนภัยโจรลักถังแก๊สเวลาตีห้ายี่สิบหรือใครคิดว่าเห็นเมื่อเช้าหรือรู้จักโทรมาเลยให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะเอาหม้อเอาถ้วยไปให้มันเพิ่มถึงบ้านเลยเดี๋ยวมันเอาไปแต่แก๊สมันจะทำกับข้าวไม่ได้

มันจะได้ทำกับข้าวแล้วเอามาแขวนไว้หน้าบ้านให้ด้วย
โจรก็คงบอกอะงั้นดีเอามาเลยจะบ้าเหรอเขาประชด
เขาประชดไงคะคุณผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปเลยที่เกิดเหตุบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าทับหกหมู่ห้าตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
ไปพบกับนายภัทรพงษ์พันธ์นะคะพัฒนะเดชาวรสกุลเจ้าของบ้านผู้เสียหายอาชีพเขาเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละคนที่โพสต์เนี่ยแหละเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีห้า คือตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาที่หน้าบ้านด้วยนะ
ซึ่งก็เข้าใจว่าอ๋อสงสัยจะเป็นคนเข้ามาเติมเงินโทรศัพท์ที่ตู้เติมเงินหน้าบ้าน

จนกระทั่งตอนเช้าเปิดบ้านออกมาคือจะมาทำอาหารทำกับข้าวให้กับพ่อทานนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าเอ้าแก๊สไม่ติดหันไปขี่โท
ถังแก๊สหน้าบ้านหายไปแล้วจ้ะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูซิ
แล้วก็พบว่านี่เลยค่ะมีโจรเข้ามาขโมย
ขโมยถังแก๊สไปตามภาพที่เราเห็นกันไปเนี่ยแหละ
อยากจะให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายให้หน่อยเพราะว่า
เหตุแบบนี้เยอะตำรวจก็น่าจะต้องทำงานหนักกันนิดนึงนะฮะ
โดยเฉพาะเนี่ยค่ะคนร้ายออกอารวาสขโมยถังแก๊สบ่อยมากในพื้นที่
ล่าสุดคือมีผู้เสียหายแล้ว สองถึงสาม รายนะคะเขาก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะ
โดยมูลค่าถังแก๊สที่ถูกขโมยไปอะราคาถังละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ ใช่
แก๊สมันไม่ได้ถูกนะคุณมันแพงนะขณะที่บรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารต่าง
ที่อยู่ในพื้นที่อ่าวนางเนี่ยนะคะเขาหวาดระแวงเหมือนกันเนาะเขาก็กลัวว่าคนร้ายจะเข้ามาก่อเหตุซ้ำกับชาวบ้านรายอื่นๆที่เจอมาเพราะว่าคือก็ต้องเข้าใจว่าร้านอาหารต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนบ้านด้วย
ใช่ไหมก็มีโอกาสที่จะถูกโจรขโมยได้ง่ายซึ่งเบื้องต้นทุกร้านเขาก็ต้องมีการป้องกันถังแก๊สของตัวเองด้วยกัน
คือเขาบอกว่าถึงแม้ว่าถังแก๊สมันอาจจะไม่ได้เป็นของที่มีมูลค่าสูงมากอะไรก็ตาม
แต่มันก็สร้างความเดือดร้อนไงฮะรำคาญด้วยค่ะ
คนทำมาหากินนะคะคุณถังแก๊สสองพันสามพันมันมีค่านะคะ

ครั้งหน้าจะมาก่อเหตุทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้
ต้องค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะก่อเหตุมาแล้วหลายรายด้วยสำหรับผู้เสียหายที่เจอมา
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะเร่งติดตามตัวจากกล้องวงจรปิด

ของเก่าถูกไหมเพราะฉะนั้นร้านรับซื้อของเก่า

ถ้าเกิดคุณไปรับซื้อแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าโดนข้อหาไปด้วยคือรับซื้อของโจรนะ
แต่ก็เข้าใจบางอย่างมันก็ดูไม่ออกจริงว่านี่ของเก่าหรือของใช้
เอาเป็นว่าระแวดระวังกันให้ดีแล้วกันนะคะ
ส่วนใครที่คิดจะทำผิดเนี่ยอย่าดีกว่ากฎหมายมีอยู่จริงนะ